คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์ชักดาบหน่อยชักดาบที่ไม่ใช่ไม่จ่ายตังค์
แต่เป็นการชักมิดดาบออกมาแบบนี้เลยค่ะก็แก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็มาเจอเด็กอาชีวะสิ่งที่เขาเอาดาบมาขู่
เอ้ยเอาเสื้อช็อปมาดิจะเก็บสะสมเสื้อช็อปค่ะ
การนี้ลูกศรสีเขียวผู้เสียหายแล้วผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์จี้จี้จี้ตามตามตามตามไปแบบนี้
ค่ะนี่วัยรุ่นสามคนนะขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามฝั่งเด็กอาชีวะสามคน
ถนนเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม แล้วนี่นี่นี่อีกมุมนึง โอ้โห โดนแล้ว ขี่ตามปั๊บชักมีดส ครับ โอ้โห
มาขู่ชิงเสื้อช็อปของเด็กอาชีวะ

คือคงได้แล้วอารมณ์ประมาณว่า
ค่าเท่ค่าเจ๋งค่าแน่
ข้าไม่ได้เรียนโรงเรียนนี้แต่ข้ามี

เป็นเด็กอาชีวะอยู่ที่สมุทรสงครามนี่แหละ
เล่าให้ฟังว่าพวกผมเลิกเรียน
ผมก็ไปซ้อมบาสที่โรงเรียนมัธยมแถวนั้น

จังหวะที่ผมรถติดไฟแดงอยู่เนี่ยพี่
ฝั่งนั้นเขาขี่ตามมาประกบมาถามผม

พวกผมก็เลยปฏิเสธผมไม่ได้อยากมีเรื่องอะไรเลย
แต่อีกฝ่ายไล่ตามแล้วเอามีดสปาต้ามามา

ทีนี้ชุดสืบค่ะเขาไปตรวจวงจรปิด
ก็จับภาพได้ผู้ก่อเหตุทั้งสามคน

เห็นชัดเลยคนขี่เสื้อสีขาวเนี่ย
สวมหมวกกันน็อกคนกลางใส่เสื้อยืดดำ

แล้วคนซ้อนสวมเสื้อเชิดสีฟ้า

อันนี้นะพ่อแม่ของเด็กๆทั้งหลายเนี่ยพาลูกอายุสิบหก สิบเจ็ดอะ มามอบตัวกับตำรวจสภ.ครับ เมืองสมุทรสงครามของกลางก็มีสปาต้า

ใช้ในการก่อเหตุรู้ไหม

ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านโรงเรียนอาชีวะ
ได้ยินเสียงเหมือนมีการตะโกนให้ของลับ

ผมก็คาใจไงผมก็เลยถามเอ้ย
ให้ของลับใครวะอีกฝ่ายไม่ตอบอะทำไงอะผมก็เลยชักมีดฟันสั่งสอนไปซะหน่อย
ทีนี้ผมก็มาเจอวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับหน้าหน้าวิไลเทคนิคอะครับ
มาชูสัญลักษณ์ชูนิ้วกลางใส่ผมใส่ผมครับแล้วก็ตะโกนด่าครับ
ผมก็เลยขี่ตามไป ทีนี้ครับไอ้ช่วงที่กำลังขี่ครับ
เขาขี่ปาดหน้าผมครับปาดหน้าผมกับน้องครับ น้องผมรถเกือบล้มครับ ใช่ครับผมก็ เลยลงไปถามเลยบอกเอ้ยเอ็งขี่ไปจอดข้างหน้าเลยลงไปถามเอง ผมก็เลย เอาอาวุธมีดที่พกมาครับดึงออกมาแล้ว
นี่ไงฝั่งแก๊งวัยรุ่นเข้ามากันสามคนใช่ไหม
สามคนนี้เป็นชิงทรัพย์ได้แล้วนะคุณผู้ชม

เดี๋ยววันนี้ต้องส่งฝากขังตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะครับ